ขึ้นที่แถวแถวอ่อนนุษย์เขตประเวศค่ะผู้ชายคนนึงค่ะ
คือแฟนเขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วเกิดทะเลาะกัน
เครียดมากทะเลาะกับแฟนให้เหล้าช่วยย้อมใจก็แล้วกัน
ดื่มหนักมากนะคะไปดื่มกับเพื่อนดื่มหนักมาก
แล้วปรากฏว่าพอขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากปากซอยเนี่ยค่ะ
ล้มอยู่หน้าปากซอยเลยเพราะมันทรงตัวไม่อยู่อะค่ะ
พลเมืองดีที่อยู่รอบก็เลยพามา
มานั่งพักตรงหน้าร้านสะดวกซื้อหวังว่าเออเดี๋ยวสั่งค่อยอะไรแล้วค่อยกลับบ้าน
ปรากฏว่าอาจจะด้วยความเมาความหลอนหรืออะไรก็แล้ว
แต่กลัวตำรวจจะมาจับเพราะตัวเองเมาแล้วขับค่ะ
วิ่งขึ้นมาสะพานกะว่าจะกระโดดตรงตรงท่อนี้แล้วก็จะวิ่งหนีไป
แต่กระโดดไม่พ้นท่อค่ะกลายเป็นว่าตกลงไปในคลองอะค่ะ
มันเป็นน้ำคลำที่มันมีโครนอยู่ข้างล่างจมน้ำตายเลยนะคะ
โอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องแท้เลยจริงอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้เองนะคะ
กู้ภัยเขาได้รับแจ้งมาว่ามีผู้ชายกระโดดลงไปในคลองขุนสกล
ระหว่างซอยอ่อนนุษย์ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบหกก็รีบไปที่จุดเกิดเหตุ
อย่างที่บอกคลองตรงนี้เป็นคลองส่งน้ำนะคะน้ำข้างล่างเนี่ย
ดำเลยแหละเป็นน้ำคลำอะค่ะแล้วก็ไหลแรงด้วย
กู้ภัยประสานนักประดาน้ำร่วมค้นหาประมาณสักสิบนาทีกว่า
ก็เจอร่างของนายเกษมสรรแก้ววิจิตรอายุสามสิบสองปีนะคะ
เป็นชาวเชียงรายค่ะ การทำงานของเจ้าหน้าที่ถือว่าค่อนข้างยากลำบาก
เพราะว่าแม้น้ำในคลองจะไม่เยอะแต่โครนมันลึก
เรื่องนี้คุณลำดวนคล้ายชาวนาผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ด้วยนะคะ
ไปสอบถามนายมงคลในเนธคนขับวินรถจักรยานยนต์ที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยประมาณสักสี่ทุ่มได้
เขาเนี่ยนะคะเห็นผู้ตายก็คือนายเกษมสรร
เนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์อืมนายเกษมสรรขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยอ่อนนุชหกสิบ
ค่ะนี่เลยขี่ออกมาปุ๊บล้มหน้าปากซอยเลยค่ะเพราะว่าเมา
เขาเห็นพอดีเลยขี่เอ่อเลยเลยรีบไปช่วยเนี่ย
จังหวะนี้ค่ะเห็นล้มอยู่ก็เลยวิ่งไปช่วยไปถามเป็นอะไรหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นก็ต้องรีบพาออกมาจากถนนก่อนนะเนาะเพราะว่าอันตราย
พาไปนั่งพักสงบสติอารมณ์ให้ส่างเมาอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อยึดกุญแจรถด้วย
เพราะว่าไม่อยากที่จะให้ขี่ต่อเพราะลักษณะดูแล้วโอ้เมาแอเลยอะค่ะ
พอพาไปนั่งพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะอยู่อยู่นายเกษมสรรผู้ตายคนนี้
ก็ลุกขึ้น แล้วก็เดินไปที่สะพานข้ามคลอง
เขาก็งงนะเขาก็ตามไปเขาก็ตามไปดูว่าเอ้ย
จะไปทำอะไรก็เห็นผู้ตายอะปีนขึ้นไปตรงกลางสะพานค่ะ
เขาก็พยายามตะโกนห้ามใหญ่เลยอันนี้คือจังหวะนั่งพักเนี่ยเดิน
เดินยังเซเลยอะ เออแหมเราก็ทำกราฟิกซะสมจริงใช่ ใช่
เดินตุ๊ปัดตุ๊เป๋ ปีนขึ้นไปที่กลางสะพานข้ามคลองคือเขาก็ ต้องบอกว่าน่ารักมากนะ
พี่วินคนนี้คือพยายามจะดูแลแล้วก็ตามไป
พอปีนขึ้นไปแบบเนี้ยเขาก็ตะโกนเอ้ยลงมาอันตรายลงมา
แต่ผู้ตายไม่ฟังค่ะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวตำรวจจะมาจับข้อหาเมาแล้วขับ
กระโดดพลาดดูสิ คือไม่ได้ตั้งใจจะกระโดดฆ่าตัวตายหรืออะไรนะ
กะว่าเออเดี๋ยวกระโดดลงไปจะไปเหยียบไอ้ตรงท่อเนี่ยค่ะ
ให้มันพอดีแล้วก็กะว่าจะวิ่งหนีไปมันไม่พ้นท่อค่ะ
อาจจะด้วยเรื่องความเมานี่แหละตกลงไปตรงกลางคือลงน้ำจ๋อมลงไปเลย
ผู้ตายพยายามตะเกียกตะกายนะ แต่ขึ้นไม่ได้อย่างที่บอกน้ำมันไหลแรง
ก็ลอยวนอยู่ในนั้นนะคะเขาเห็นปุ๊บเขารีบโทรแจ้งกู้ภัยเลย
กู้ภัยมาถึงเนี่ยผู้ตายยังไม่เสียชีวิตนะคะ กู้ภัยโยนท่อยางยาวยาวเนี่ย
โยนบอกเอาเกาะเอาไว้นะ ผู้ตายก็เกาะไว้แต่คิดว่าเมาด้วย
อ่อนแรงด้วย ปล่อยมือแล้วก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาทุกคนเลย เกาะไม่อยู่อะ
เขาก็วิ่งข้ามท่อตรงตรงช่วงบำบัดน้ำอะ
ผมก็ตะโกนบอกว่าอย่าว่าอย่าข้ามไปตรงนั้น
มันเป็นคลองเดี๋ยวตกลงไปแล้วอยู่ในสภาพเมา
แบบวิ่งแบบเหมือนจะหนีอะแต่เรียบร้อยแล้วผมก็ผมตะโกนไปอีกที
พอหันไปอีกทีเขาก็ล่วงแล้ว ปอกยางที่ว่าเป็นที่หุ้มสายอะ
ก็หย่อนลงไป ให้เขาจับเขาก็เอื้อมมือจับแล้วคว้าไว้
แล้วช่วงที่ว่าหน่วยจะช่วยดึงอะเขาก็ลื่นลงไปแบบหมดแรง
อีกคนนึงคือนายอำนาจแน้มสมจิตเป็นพ่อค้าลูกชิ้น
ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุเขาก็บอกเหมือนกันว่าพอเห็นพี่วินอะ
เขาเองก็ไปช่วยดูเหมือนกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง
คนนี้แหละคือคนยึดกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ไว้
เพราะว่าไม่อยากให้ผู้ตายขี่รถไปเกิดอุบัติเหตุ
อุตส่าห์นะกะว่าจะช่วยชีวิตเขา
สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตอยู่ดีอะค่ะ
จอดรถไว้ตรงนี้แหละแล้วก็เอาไปนั่งพัก
พอนั่งพักเรียบร้อยนั่งอะไรเสร็จก็
เขาก็เอากุญแจรถมาฝากกับผมไว้
แล้วก็รถก็จอดอยู่หน้าอยู่หน้าเซเว่น
แล้วก็พอเขานั่งพักผมก็หันไปขายของ

ขายของเขาเผลอปุ๊บแล้วเขาก็วิ่ง
วิ่งจากหน้าเว่นมาตกคลองนี้

เขาคนเมาเขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง
พอถามถามว่าอยู่ที่ไหนก็บอกไม่รู้
ก็นำร่างส่งโรงพยาบาลและเพื่อชนะสูตรหาสาเหตุพลิกศพกันต่อไป อืม มัน ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยอะ ค่ะอืมคงจะเมาหนักมากจริงๆบางทีเหตุการณ์มันไม่คาดคิดเนาะไม่ คาดคิดจะ